มาดูความคืบหน้าคดีหญิงไก่หรือว่าคดีนางไก่กันบ้างนะคะ
ล่าสุดค่ะอดีตประธานสงฆ์วัดยี่ป่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้ก็เดินทางมาพร้อมกับทนายความค่ะ
ไปแจ้งความที่ตำรวจกองบังคับการปราบปราม
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายสงการอัจฉริยทรัพย
พร้อมพวกในข้อหามินประมาทด้วยกัน
หลังจากที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกเดียวกับหญิงไก่แอบอ้างรับเงินนั่นเองค่ะ
วันนี้พระครูประหลัดสุรสิทธิ์อดีตประธานวัดสงฆ์วัดยี่ป่าอำเภอบางไทร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมนายวรากรพงธนากุลทนายความ
เดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปราม
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนางสาวสายใยเอี่ยมภูมินายสงการอัจฉริยทรัพย์
และพระสมุชวลิตกิติเมธีในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
หลังจากที่ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชนกล่าวหาว่า
พระครูประหลัดสุรสิทธิ์เป็นขบวนการต้มตุ๋นเครือข่ายเดียวกับนางมนตายกรัตนการหรือว่าหญิงไก่
พระครูประหลัดสุรสิทธิ์บอกว่าไม่เคยรู้จักกับหญิงไก่มาก่อน
แต่รู้จักกับนางสาวสายใยเนื่องจากว่าเคยเข้ามาที่วัดยี่ป่า
เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อย
ต่อมานางสาวสายใยแอบอ้างเบื้องสูงเพื่อเรียกรับเงิน
โดยข่มขู่ว่าถ้าไม่ให้ก็จะไม่สามารถอยู่ในวัดยี่ป่าได้
ด้วยความเกรงกลัวนะคะจึงนำเงินไปมอบให้กับนางสาวสายใย
แต่ต่อมาได้ปรากฏเป็นข่าวว่านางสาวสายใย
กล่าวหาว่าตัวเองเป็นผู้ร่วมขบวนการกับหญิงไก่
เรียกรับเงินเพื่อใช้ในการซื้อขายเครื่องราชอิสริยาพร
จึงเดินทางมาแจ้งความต่อกองบังคับการปราบปรามค่ะ
นอกจากนี้นะคะทนายความของพระครูประหลัดสุรสิทธิ
นั่นก็คือนายวรากรก็เปิดเผยด้วยนะคะว่า
พระสมุชวลิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าสุงทักษินาราม

และพระครูประหลัดสุรสิทธิ์คมขู่ทำร้ายร่างกาย
เคยมีปัญหาฟ้องร้องกันไปมา
โดยต่างฝ่ายต่างอ้างว่าถูกบุกรุกวัด
พระครูประหลัดสุรสิทธิ์ต้องย้ายจากวัดยี่ป่า

ซึ่งขณะนี้ได้มีการแจ้งความดำเนินคดี
กับพระสมุชวลิศกิติเมธี
โดยขณะนี้นะคะคดีอยู่ในกระบวนการของศาลค่ะ